โอ้ บอกอิ่มจังเลยข้อนี้
กำไรดีแน่นอน โอ้ รวยรวย

วันนี้มานำเสนอกะหล่ำปี หัวโต
เสริมคุณค่าทางอาหารซะหน่อยช่วงนี้อากาศหนาวเย็น
เลยเอาผลผลิตทางการเกษตรของคนที่อยู่บนยอดดอยมาให้กับทุกคนได้
มาชมความสวยงามมาชมความอุดมสมบูรณ์ซะหน่อย

ถูกต้องครับช่วงนี้ใครที่ไปตามยอดดอยยอดภูต่าง
ก็จะเห็นผลผลิตต่างเหล่านี้ออกมาเยอะเลยนะครับดังนั้นก็ไปอุดหนุนกันด้วย
ที่สำคัญเนี่ยนะครับนอกจากจะขึ้นไปไปอุดหนุนไปท่องเที่ยวชมความสวยงามแล้ว
ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยอย่างที่ได้มีการเตือนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในระยะนี้สภาพอากาศเนี่ยนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นไลน์มาบอกโอ้โหภาคเหนือภาคอีสานเริ่มมีอากาศหนาวเย็น
ภาคใต้เนี่ยยังคงร้อนละอุภาคกลางเองบางพื้นที่กรุงเทพก็ยังอบอ้าวอบอ้าวอยู่ในช่วงเย็น
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในระยะนี้
ที่อบอ้าวเนี่ยนะครับมีเพราะว่ามีความชื้นเข้ามาเยอะ
ความชื้นทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราอยู่ในห้องซาวน่า
เป็นการดีท็อกผิวไปก่อนในระยะนี้
นี่หน้าหนาวแล้วเลยต้องซาน่าอีกเหรอคะ?

ขับสารพิษออกจากร่างกายนะฮะ
แต่ถ้าเกิดอยู่บริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสาน
ต้องระวังเพราะผิวจะแห้งเป็นพิเศษนะครับ
เพราะอากาศเนี่ยตอนนี้อากาศเย็นเนี่ยนะครับ

ตามการเหนียวนำของพายุโทรจีที่ตอนนี้สลายตัวแล้วนะครับ

วานนี้เขาไปสลายตัวบริเวณทางตอนล่างของกัมพูชา
แต่ว่าตอนนี้เองลงทะเลแล้วก็มีการพัฒนาความเร็วลมขึ้นอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ
ก็สามารถที่จะเหนียวนำเอากลุ่มฝนเหนียวนำเอากลุ่มความชื้นเนี่ยนะครับ
เข้าสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ
จุดนี้ครับเป็นจุดที่ตอนนี้ครับหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวมีการก่อตัวอยู่นะครับ
ถ้าหากเราดูการเคลื่อนตัวของพายุเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวใหญ่เลยนะครับ
แล้วก็มาสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
ล่าสุดตรงนี้ถ้าหากคุณผู้ชมดูดีเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะครับ
แล้วก็มาถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเนี่ยนะครับ
ตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนกระจายตัวอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้บริเวณดังกล่าวเช้านี้อาจจะรู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ

ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ

ที่เห็นวนแบบนี้จะค่อยมีการเคลื่อนตัวจากฝั่งอ่าวไทย

โดยผ่านบริเวณตอนกลางของภาคใต้นะครับ

ที่เกิดจากการสลายตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้นะครับ
ในวันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับจังหวัดที่ต้องระวังก็คือ
ประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะครับ
ชุมพรสุราธานีระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่

ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวจะออกเดินทางทางบกทางเรือ
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่านอกจากจะมีฝนนอกจากจะมีเรื่องของลมแล้ว

ก็จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่งนะครับ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ทั้งฝั่งอันดามันเนี่ย
คลื่นจะสังเกตว่าเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเลยนะครับ
คือคลื่นสูงประมาณสองถึงสามเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ

หลังจากนั้นคลื่นจะสงบลง
และที่สำคัญช่วงลอยกระทงอากาศเย็นมาเยือนแน่นอน
ช่วงวันลอยกระทงเนี่ยเราก็จะได้เจอกับอากาศเย็นสบายอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าต้องระวังหน่อยเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับ
วันลอยกระทงเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงน้ำขึ้นค่อนข้างเยอะ

ระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้ก็ต้องเตือนกัน

เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอไป ให้ปุ๋ยรดน้ำพวนดินก่อน
แข็งแข็งแข็งแข็งแข็ง